ส่งกำลังใจ และเอาใจช่วยคุณไอซ์ปรีชยาครับ นักแสดงสาวที่มีข่าวว่าฮะ ครับ

คุณแม่ของคุณไอซ์เนี่ยนะครับที่มาอัปเดตอาการว่าตอนนี้ลูกไอซ์ปลอดภัยแล้วนะครับ
คุณไอซ์ปรีชยาพงธนานิกรครับชื่อเต็มของเธอ
ตอนที่โพสต์ภาพขณะนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย
เมื่อกลางดึกคืนก่อนครับ รวมไปถึงมีรูปยาแคปซูลใบบัวบก
กับข้อความว่าคือใครเห็นก็สงสัยเนี่ยเขาเขียนว่าแก้ช้ำ
แล้วก็รูปอีโมจิหัวใจสีขาวครับ ตั้งคำถามว่าแก้ช้ำในไหมใช่หรือไม่
เธอลบหมดเลยแล้วก็อันฟอร์แฟนหนุ่มเธอด้วยครับ
แฟนคลับก็ห่วงใยครับตั้งคำถามกับคุณไอซ์ว่าเอ๊ะคุณไอซ์มีปัญหาเรื่องความรักหรือเปล่า
บางส่วนเป็นห่วงและอยากรู้อาการล่าสุดและอย่างที่บอกไปคุณแม่บังออนคุณแม่ของคุณไอซ์
เปิดเผยว่าอาการล่าสุดไอซ์ปลอดภัยแล้ว ก่อนลูกสาวจะหมดสติไป
ส่งข้อความมาหาคุณแม่ว่า ไอซ์รักแม่ แม่ก็เลยเอะใจเลยไปดูลูกไอซ์ที่ห้องนอน
กระทั่งมาเจอว่า ไอซ์เนี่ย หมดสติไปครับ คุณแม่บังออนก็ สำรวจตาม ตัวลูกสาวเลย เกี่ยวกับ เรื่องสารอะไรตรงนี้เลยและ ก็
พบว่าโอ้โหชีพจรอ่อนแล้ว พอเรียกไอซ์ไอซ์ไม่รู้สึกตัวครับ แม่บังออนก็เลยนำตัว
พอถามคุณแม่ว่าคุณแม่ ไอซ์เนี่ยเขามีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่า
แม่บังออนยอมรับว่าช่วงนี้ลูกสาวเนี่ยโอ้โหเรื่องเครียดเต็ม
เรื่องเครียดรุมเร้า ทั้งเครียดกับข่าวเรื่องสายนายคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ที่อาจจะโดนฟ้องร้องด้วยแล้วมันส่งผลไปยังงานการแสดงด้วย
โดนยกเลิกโดนแคนเซิลไปบางงานก็โดนเลื่อนออกไปก่อน
จนกว่าจะเคลียร์คดีเสร็จสิ้น พวกนี้แหละคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่รุมเร้าคุณไอซ์อยู่
นอกจากนี้คุณแม่บังออนยังเผยอีกว่า คุณไอซ์ลูกสาวเนี่ยยังมีปัญหากับแฟนหนุ่ม
ก็คือสเตฟานอิสเลอร์แล้วก็มีภาวะซึมเศร้าอยู่แล้วด้วย
ทำให้คุณไอซ์เขาก็กินข้าวได้น้อยครับนอนไม่ค่อยได้สะดุ้งตื่นตลอด
มาก็ร้องไห้ เหมือนว่าไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตต่อไปดี
แม่บังออนในฐานะคุณแม่ก็ได้แต่บอกคุณไอซ์ว่าแม่อยู่ตรงนี้นะไอซ์นะ
มีอะไรก็บอกแม่ได้ตอนนี้อาจจะยังหาทางออกไม่เจอแต่ขอให้ลูกเข้มแข็งนะ
แล้วคุณแม่บังออนก็บอกว่าเห็นไอซ์เนี่ยกินยาคลายเครียดกับยาคลายวิตกกังวลอยู่
และช่วงที่พาลูกสาวส่งโรงพยาบาลแม่ไปดูในห้องนอนของไอซ์
ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคุณผู้ชม คุณแม่ก็เลยหวังแค่เพียงว่าอ๋อที่หมดสติไป
จะเป็นการหมดสติแค่เพียงเพราะคุณไอซ์เนี่ยอ่อนเพลียเพราะไม่ได้กินข้าว
แล้วก็นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอเท่านั้นเองครับ